เรื่องของเจ้าหนี้ลูกหนี้ครับคนนี้อาจจะเป็นลูกหนี้นะเนี่ย
คือถ้าโพสต์ทวงหนี้ทวงเงินบน เฟซบุ๊ก เสี่ยงผิดกฎหมายเอานะ
เพราะว่ามีโทษหนักทั้งจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทเนี่ย
โดยพรบทวงถามหนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับเขากำหนดให้ผู้มีสิทธิ
ทวงหนี้คือเจ้าหนี้โดยตรงก็คือเจ้าของเงิน สามารถจะทวงหนี้ทางโทรศัพท์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสื่อโซเชียลทั้ง Facebook ไลน์ ได้ไม่เกิน หนึ่ง ครั้งต่อวันเท่านั้น
โดยการนับจำนวนครั้งก็คือเมื่อลูกหนี้รับโทรศัพท์และรับทราบการทวงอย่างชัดเจน
หรือเมื่อลูกหนี้เนี่ยเปิดอ่านไลน์แต่ถ้าไม่อ่านไลน์หรือไม่รับโทรศัพท์อันนั้นไม่นับนะคุณผู้ชม
ดังนั้นการไปโพสต์ทวงหนี้บน เฟซบุ๊ก เนี่ยเจ้าหนี้ทำได้แค่วันละครั้งตามกฎหมายเท่านั้นเองครับ
โอ้โหเครียดเลยนะฮะคนเป็นเจ้าหนี้เนี่ยจะทวงมากทวงบ่อยครั้งเกินหนึ่งครั้งต่อวันก็ไม่ได้
ต้องให้ลูกหนี้เนี่ยรับทราบด้วยนะครับ ส่วนบัตรคนจนรอบใหม่ครับทางคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการ
เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม มีมติแล้วนะครับว่าจะประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิรอบแรก
จากนั้นผู้ได้รับสิทธิจะต้องยืนยันตัวตนภายใน สามสิบ วัน
คาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิได้ประมาณเดือนเมษายน
ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยสามารถจะยื่นอุทธรณ์ได้ที่ธนาคารกรุงไทยภายใน หกสิบ วันครับหลังการประกาศรายชื่อ
คาดว่าจะแจ้งผลการอุทธรณ์ได้ในเดือนพฤษภาคม
ซึ่งถ้าผ่านก็จะได้สิทธิย้อนหลังให้นะครับ
ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยคุณผู้ชมมีประมาณ ห้า ล้านคนนะครับ
ปิดท้ายเรื่องน่ารู้สำหรับคนชอบเที่ยวครับการรถไฟแห่งประเทศไทย
จะจัดรถไฟขบวนพิเศษเป็นรถจากไอน้ำนำเที่ยวเส้นทางกรุงเทพอยุธยา
ในวันคล้ายวันสถาปนากิจการรถไฟครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ครับ
เป็นการย้อนรำลึกถึงเส้นทางสายประวัติศาสตร์ครั้งสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเอง
โดยรฟทเปิดจำหน่ายจำหน่ายตั๋วโดยสารครับตั้งแต่หกโมงครึ่งเช้าวันนี้เป็นต้นไปนะที่สถานีรถไฟทุกแห่งครับ
หรือช่องทางจำหน่ายตั๋วระบบออนไลน์ของการรถไฟ ค่าโดยสารไปกลับชั้นสามเนี่ยราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และตู้โดยสารปรับอากาศ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ก็จะมีอาหารว่างและเครื่องดื่มให้ด้วย สนใจเนี่ยสอบถามได้ที่หมายเลข หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ